คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาค่ะ
มีเหตุระเบิดตู้คอนเทนเนอร์บรรจุสินค้าอันตราย

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะเพราะว่ามีคนงานเจ็ดคน

ตอบครับตอบ ตอนนี้ที่ลานเจดีมันมีควันขึ้นมาเยอะเลยนะ
มันระเบิด

อะไรอะ

ตำรวจสพแหลมชะบังได้รับแจ้งเหตุ
เพลิงไหม้ถังบรรจุสินค้าอันตราย
ซึ่งวัตถุอันตรายนี้ค่ะเป็นสารอินซีเปอร์
ออกไซด์จำนวนสามร้อยเจ็ดสิบแปดกล่องที่ถูกเพลิงไหม้
แล้วก็มีกลิ่นฉุนรุนแรงมีฤทธิ์กัดกร่อนด้วยนะคะ
เขตพื้นที่ท่าเรือแหลมชะบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาล
ก็รีบไปตรวจสอบพร้อมทั้งนำรถดับเพลิงไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมดูกลุ่มควันพวยพุ่งแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยมีพนักงานได้รับผลกระทบจริงแล้วสองร้อยคนนะคุณผู้ชม
คนแต่ในจำนวนนี้มีเจ็ดคนนะคะที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกคือหายใจลำบากเลยแล้วก็แสบตามาก
เจ้าหน้าที่ก็กั้นนะคะไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่มันยังมีไอระเหยออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้จากอาจารย์ออสค่ะ
ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ออสก็ให้ความรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะบอกว่า
คือตรงข้างตู้คอนเทนเนอร์ที่เกิดไฟไหม้อะค่ะ
ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีปริมาณออกซิเจนในตัวสูง
ติดไฟง่ายและเกิดระเบิดง่ายค่ะ
สาเหตุเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย

อาจจะติดไฟขึ้นมาเองด้วยความร้อน
หรืออาจจะเกิดจากปฏิกิริยาเคมี
ประกายไฟแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
ถ้าติดไฟเองก็คืออาจจะร้อนจัดร้อนเกินไป

คุณธวัชชัยศรีทองสั่งอบพยพคนงานในพื้นที่แล้วนะคะ
รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงให้ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
ที่บริเวณหอคอยท่าเรือแหลมชะบังรอตรวจสอบนะคะว่าจะมีคนเจ็บ
หรือว่าคนมีอาการข้างเคียงเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า ทีนี้ ทางบริษัท
ความเสียหายของสินค้าแล้วนะคะ ปิดทางออกช่องทางน้ำ
เพื่อนำไปกำจัดป้องกันน้ำไหลลงสู่พื้นที่สาธารณะ
ทีนี้ต้องมีการเฝ้าระวังเพิ่มเติมเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุ
เป็นลานวางตู้คอนเทนเนอร์สำหรับสารเคมีอันตรายทั้งหมดเลย ครับ
โอ้โหตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้อย่างละเอียด
ว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะคะ